คุณผู้ชมครับทานอะไรก็ไม่สู้เท่ากับทานผลไม้หรอก

รู้จักกันไหม King of Fruit
รู้จัก นั่นก็คือ

อะไรเออ King of Fruit เนี่ยก็ทุเรียนไง

แต่ว่าทุเรียนที่จะพาไปทานอยู่ที่อุตรดิษฐ์เป็นทุเรียนขึ้นชื่อเลยนะครับ
ก็คือพันธุ์ลินลับแล
เขาบอกว่าช่วงนี้ราคาพุ่งสุดเลยครับ
นี่ลินลับแลเป็นแบบนี้
แล้วก็มี หลงลับแลด้วย คอทุเรียนนะ
เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าลินลับแลกับหลงลับแลมันเป็นยังไงต่างกันแบบไหนนะครับ
แต่ที่เห็นอยู่นี่คือต้นทุเรียนพันลินลับแลเป็นต้นเก่าดั้งเดิม
อายุกว่าสี่สิบปีของสวนทุเรียนบ้านลินลับแลนะครับ
ซึ่งทางเจ้าของสวนเนี่ยยังคงรักษาต้นดั้งเดิมเอาไว้อย่างดี

จ้าของสวนคนปัจจุบันก็คือนายสว่างปัลลาศกล่าวว่า
ปีนี้ทุเรียนลินลับแลครับได้รับการตอบรับคึกคักมากเป็นพิเศษเลยนะ
มีลูกค้ามาสั่งจองไว้ตั้งแต่ตอนที่เพิ่งออกดอก
ตอนนี้ยังไม่สุกเต็มที่
ลูกเนี่ยยังประมาณสักเท่ากับมือ
ก็จองกันไว้แล้วจะต้องมาซื้ออย่างแน่นอน
เรียกได้ว่าออเดอร์มาตั้งแต่ยังไม่ทันจะพร้อมจะออกผลเลยนะครับ
แล้วทีนี้พอผลสุกพร้อมขายเนี่ยก็จะทำการชั่งน้ำหนักขายตามราคาในตลาดนะครับ
ราคาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังคิดราคาตามเกรดเลย

ก็จะราคากิโลกรัมละ
มีการคัดเกรดด้วยนะ ใช่แล้วครับ
เฉลี่ยต้นหนึ่งนะครับจะทำรายได้ประมาณสัก ห้าหมื่นถึงแปดหมื่น บาท
ไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็สาเหตุที่ทำให้ทุเรียนลินลับแล
ได้รับความนิยมจนถึงขั้นเป็นทุเรียนพรีเมียมเลย
ก็เพราะว่ารักษณะและรสชาติที่มีเอกลักษณ์
เนื้อเขาจะแห้งไม่เละง่ายผลมีลักษณะเป็นภูเนี่ยอย่างนี้ชัดเจน
แล้วก็ตัวผลของมันจะยาวหน่อยคล้ายมะเฟือง
มีกลิ่นอ่อนไม่กลิ่นฉุนมากจนเกินไป
ก็เลยได้รับความนิยมจากคนที่รักทุเรียนเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
นี่ไงคุณโบนัสส่งไลน์มาเลยทุเรียนน่ากินจังเลย
ยังไงล่ะมันยาวเป็นภูขนาดนี้นะ
เม็ดแบบเล็กเนื้อแน่นถูกต้องครับ
แล้วที่เราเห็นเขามาเยี่ยมชมในสวนกันเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยนะยังไม่ใช่ลูกค้านะ
เพราะว่าทุเรียนพันธุ์ลับแลนี่นะ
ถือว่าทั้งหลินลับแลทั้งหลงลับแลเนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดอุดรอุดร
ตรดิษฐ์พูดผิดโอ้ยจะเป็นอุดรแล้ว

เขาบอกว่าปลูกกันประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เกษตรเลยนะ

คิดเป็นมูลค่ารวมสามพันถึงสี่พันล้านบาท
สุดยอดจริงเลยนะครับ
หลงลับแลเนี่ยจะแตกต่างกับลินลับแล

ลูกมันจะกลมหนามจะแหลม
ส่วนลินลับแลเนี่ยมีความมันเยอะกว่าหวาน

ร่างของมันอย่างที่ผมบอกก็คือจะยาวหน่อยคล้ายมะเฟือง
แล้วก็หนามของมันจะบวมนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหลงลับแลลินลับแลเนี่ย
น่าสนใจตรงที่ว่าระยะเวลาในการปลูก
ให้มันมาเป็นต้นพร้อมออกดอกออกผลเนี่ย

มันเร็วกว่าทุเรียนอื่นทั่วไป

ใช่แล้วครับที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะ
คุณดิฉันเคยสั่งจากอุตรดิษฐ์มาทาน

อร่อยมากคือรู้สึกว่าโอเคราคามันสูงแหละ

ผมถึงบอกว่าเป็นทุเรียนระดับพรีเมียมไปแล้ว

แล้วก็ช่วงเนี่ยเดี๋ยวช่วงเมษา

ก็เริ่มจะได้ทานกันแล้ว